คืออะไร ฮะ ลูกบอล อะไรอะไรเหรอ อยากติดผล จะเรียกอะไรป้า ห้าเก้า ห้าเก้า
ทุ่ม ได้เลขอะไรครับพี่
ได้เลขสามศูนย์ห้าครับ สามศูนย์ห้า
ครับ ได้เลขอะไรครับ เจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์สี่นะ ค่ะ เลขเดียวไม่ได้จะวิ่งเอา
ขอบคุณค่ะ เอาไหม

โปรดติดตามตอนต่อไป